คุณผู้ชมมาดูคดีฆาตกรรมสนั่นกรุงนะคะ
ไปทุบคุณเชอรี่ก็คือไฮโซเชอรี่

คุณเชอรี่ชาตะก็คือเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
มรณะ๒๗กรกฎาหก๑
เธอเสียชีวิตแต่คนไปพบศพ
เธอเป็นศพก็คือสามสิบกรกฎา
จนนำมาสู่การจับกลุ่มไนโก้ในที่สุด
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ตำรวจสามารถควบคุมตัวนายโก้ผู้ก่อเหตุได้แล้ว
นายโก้ก็คือคนที่ใส่แว่นแล้วก็สวมเสื้อหนังสีน้ำตาลเนี่ย
อันนี้เป็นคนก่อเหตุส่วนผู้ชายเสื้อสีขาวเนี่ย

ตำรวจก็ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ

คนที่ทำผิดหลบหนีไม่ให้ได้รับการจับกลุ่ม

นำตัวนายอัศยาชัยภาหรือนายโก้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โรงแรมจุดเกิดเหตุ
กรณีที่ไปฆาตกรรมนางสาวทิติมาตั้งวิบูลพาณิชย
หรือว่าเราเรียกกันว่าไฮโซเชอรี่เนี่ยนะคะ
นายโก้ระหว่างการทำแผน
แล้วก็ตอนที่ตำรวจกัมพูชาส่งตัวมาที่ไทย
แล้วก็ได้มีการพูดคุยให้ปากคำกับตำรวจนะ
ไนโก้อ้างแบบนี้ค่ะบอกว่า

เขายอมรับนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาเป็นคนลงมือฆ่าไฮโซเชอรี่จริง
และก่อนหน้านี้ก็มักจะมีปากเสียงกับผู้ตายบ่อยครั้ง

ตัวเองตั้งใจจะนำรถเบนส์
ก็คือรถที่ขับไปขับหลบหนีเนี่ยนะคะ

ไปให้พ่อกับแม่ของผู้เอ่อ

จากว่าเขาอ้างว่าพ่อแม่ก็แก่แล้ว
ปัจจุบันก็ยังคงขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่เลย

ก็เลยตั้งใจจะเอารถเบ้นคันนี้ไปให้

บอกว่าคุณเชอรี่เหมือนกับว่าหึง

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของไนโก้นะ

นายโก้บอกว่ามีปัญหากันบ่อยครั้ง

จนกระทั่งคือพีคสุดแล้ว

ซื้อเพื่อติดไว้ในรถป้องกันว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นจะใช้ป้องกันตัว แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยนายโก้อ้างบอกว่าคุณเชอรี่เนี่ยเอาลงจากรถไปด้วย อืม อืม

คุณเชอรี่ก็พลั้งปากพูดมาบอกว่า
ตั้งใจอยากจะฆ่าให้ตายเหมือนกัน

บอกว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ฆ่าคุณเชอรี่

คุณเชอรี่ก็พูดในลักษณะแบบนี้

แล้วก็มีกฎห้ามกลับไปดูเมียเก่า

ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน

หรือเขาอยากได้เงินของคุณเชอรี่

แล้วพีคสุดก็เลยลงมือก่อเหตุ

แต่ว่าฝากของคุณครอบครัวคุณเชอรี่

เดี๋ยวจะให้ได้ยินได้ฟังของครอบครัวด้วย

หลังจากที่โก้เขาให้การเสร็จสอบปากคำ

ต้องบอกแบบนี้ตอนแรกตำรวจจะทำแผนสิบโมงเช้า
แต่กลัวชาวบ้านกลัวคนจะไปรุมประชาธรรม
แล้วก็ปรับมาเป็นเก้าโมงบอกว่าเก้าโมงไม่น่าทันเดี๋ยวคนจะมาได้

โดยที่ไม่ได้บอกครอบครัวไม่ได้บอกคนในชุมชนที่รักคุณเชอรี่

จุดแรกคือที่บริเวณลานจอดรถชั้นล่างของอาคารที่เข้าไปพักกัน

เพราะตรงหน้าลิฟต์มันมีภาพในกล้องวงจรปิด
ที่เขายืนคุยกันก่อนจะเข้ามาที่ห้อง
จุดที่สามคือห้องพักชั้นเจ็ดเลขที่สองเจ็ดศูนย์
ก็มีการจำลองเหตุการณ์ว่าเขาแย่งไม้เบสบอลมานะแล้วก็ฟาดไป

แต่ว่าจำไม่ได้ว่าฟาดทั้งหมดกี่ที
ด้วยอารมณ์ก็คือฟาดแบบแรงมากจนสลบจนเสียชีวิตไป

หลังก่อเหตุโก้ก็ลงมาเอารถเบนท์ที่คันนี้แหละ

แล้วก็ขับไปหลบหนีไปแล้วก็ไปหาน้องชายนะฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำตัวไนโก้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้ว

ก็นำตัวไนโก้มายื่นคำร้องฝากขังต่อสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เป็นครั้งแรกก็คือผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่ หนึ่ง กันยาถึง สิบสอง กันยายน
เนื่องจากว่าต้องมีการสอบพยานต่างเพิ่มเติมอีกห้าปาก
รวมทั้งรอผลการตรวจลายนิ้วมือด้วย
โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวน
ก็ได้มีการคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าคดีนี้มีอัตราโทษค่อนข้างสูง
ส่วนน้องชายนายโก้ก็คือนายอนุวัฒน์ชัยภา
ตำรวจออกหมายจับไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ได้มีการแจ้งข้อหาคือให้การช่วยเหลือผู้อื่น
ซึ่งกระทำความผิดหลบหนีไปไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
โดยนำตัวไปฝากขังเช่นเดียวกัน
ที่สารแขวงพระนครเหนือเป็นเวลา หก วัน
ก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงหก กันยายน
นายโก้บอกว่าหลังเกิดเหตุคือก็คิดอะไรไม่ออกค่ะ
สารภาพบอกว่าหลังเกิดเหตุได้บอกน้องชายเดี๋ยวบอกว่าจะชวนไปเที่ยว
ไปกัมพูชาไปบ่อนฝั่งกัมพูชา
น้องชายไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แล้วตอนที่ตัวเองไปหาน้องชาย
คือตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเที่ยวกันเสร็จ
ก็จะมากราบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มอบตัว

ไปเดินช้อปปิ้งนะของแบรนด์เนมใช้ชีวิตอยู่หรูหราอยู่ฝั่งฝั่งกัมพูชา
ซึ่งน้องก็ไม่รู้สักพักน้องเห็นแบบเอ๊ะทำไมพี่ชายร้องไห้
เริ่มสติหลุดเริ่มแบบไม่ปกติก็เลยถาม
สุดท้ายโก้ก็สารภาพว่าพี่ไปฆ่าเขามา

กว่าพี่แบบเขากลัวพี่ฆ่าตัวตายก็เลยอยู่ด้วยสุดท้ายก็โดนข้อหา
คือพาหลบหนีไปด้วยไง น้องน้องชายเขาก็ยืนยันมาแบบนี้นะ
เขาก็มาเห็นอาการของพี่เนี่ยผิดปกติร้องไห้แบบสติหลุดไป
ซึ่งมันก็ตรงกับที่พี่ชายบอกพี่ชายบอกว่าน้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ว่าตำรวจจากการตรวจสอบอะไรต่างเข้าไปด้วยกัน
ก็มีการตั้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนนะคะ
เหตุเกิดครั้งนี้มูลเหตุมันไม่ได้เกิดจากเรื่องเงิน
มันเป็นเรื่องของความรักความอึดอัดที่อยู่ด้วยกัน

แต่ทีนี้มันไม่ตรงกับสิ่งที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็คือคุณเชอรี่คิดโดยเฉพาะน้องชายนะคะ
คุณพิพัฒน์ตั้งวิบูรพาณิชย์
บอกว่าดีใจมากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถ
ที่บอกว่าคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิต
และครั้งนี้ที่มาสู่การฆาตกรรมเนี่ย
คุณเชอรี่หาเรื่องก่อน
เป็นคนเริ่มต้นการทะเลาะก่อน

เขาจะเป็นคนคอยระงับอารมณ์ของคุณเชอรี่
ไม่ให้คว่างปลาเข้าของหรือทำร้ายตัวเขาเอง
ซึ่งไม่ตรงกันกับที่ครอบครัวออกมาให้ข้อมูล

บอกว่าจากการที่รู้จักพี่สาวของตัวเองมา
พี่สาวเป็นคนมีเหตุผล
อารมณ์ไม่แปรปรวนหรือขี้หึง
ตามคำกล่าวอ้างของนายโก้
น้องชายก็เลยมองว่าเรื่องนิสัยของพี่สาวเนี่ย
ตัดไปเลยพี่สาวเป็นคนมีเหตุผล
ไม่ใช่คนขี้หึงไม่ใช่คนชอบชวนทะเลาะ

เขาก็เลยบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงน่าจะมาจากเรื่องเงินแน่นอน
เพราะก่อนหน้านี้เชอรี่มักจะพูดถึงเรื่องของ
ทวงเงินนายโก้ที่เคยยืมไปเป็นประจำ
เบื้องต้นเอาเฉพาะที่น้องชายรู้นะคะ
น้องชายบอกว่าทราบเรื่องการที่ไนโก้ยืมเงินพี่สาวก็คือ
คุณเชอรี่ประมาณสองแสนบาท

ก็มีการทวงกันเป็นประจำเรื่องของสองแสนบาท
ทีนี้น้องชายเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า
น่าจะมีการโกงเงินหรือยืมเงิน
มากกว่าสองแสนบาทอีกจนนำมาสู่การทะเลาะกัน

ที่ทำทำงานด้วยกันนี่แหละ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการทะเลาะกันแล้วก็
ฆาตกรรมแล้วหนีไปเนี่ยนะคะฟังเสียงน้องชายคุณเชอรี่ค่ะ มีตัวเงินอยู่สองแสนที่ยืมไปคำพูดที่แกให้สัมภาษณ์นะครับมันฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วที่แกพูดว่าเออว่า ปุปการีเหรอหรือว่าอะไรแล้วก็ได้ลงมือทำเนี่ยคือผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันจำเป็นเหรอที่แล้วก็ ไนโก้เนี่ยอ้างว่าพี่เชอรี่ถือไม้มาก่อน
แล้วแกก็พูดเองว่าผู้หญิงสู้แรงผู้ชายไม่ได้ถือไม้มาก็แค่แย่งไม้โยนทิ้งไป ผลักทีนึงล้มไปก็
พอแล้วมันก็ไม่เห็นต้องต้องลงมือการจะทำแบบอย่างเงี้ย คือผมว่ามันมันไม่ใช่บันดาลโทสะยังไงก็ไม่ใช่ครับ คือ ทุบไปที่ศีรษะอย่างแรงเนี่ยสามครั้งสี่ครั้งใน
โหลกศีรษะแตกแล้วก็พูดว่าแบบบันดาลโทษะมันมันไงก็ไม่ใช่ครับ ขออนุญาตขยายความนิดหนึ่ง
ทำไมน้องชายพูดประเด็นบันดาลโทษะ
คือไนโก้พยายามที่จะอ้างว่า
ที่เขาลงมือก่อเหตุโดยการใช้ไม้เบสบอล
ไปที่คุณเชอรี่จนกระทั่งเธอสลบ

เพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องกับเรื่องของการพิจารณาบทลงโทษ

สารท่านจะสามารถพิจารณาเรื่องของโทษเนี่ย
สามารถลดหย่อนลงมาได้
แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าแค้นแล้วมีการตระเตรียมไว้ก่อนเนี่ย
คือ วางแผนเพื่อฆ่าเนี่ยนะคะ
อันนี้โดนมาตราสองแปดเก้าโทษสูงสุดคือ

แต่นายโก้พยายามที่จะบ่ายเบียงบอกว่า

อาจจะแค่จำคุกตลอดชีวิตแล้วหลังจากนั้น
ก็อาจจะมีเรื่องของการบรรเทาลดหย่อนโทษได้ด้วย

และเกิดการฆาตกรรมในตอนนั้น

ถูกจะกระทำก่อนแล้วก็บันดาลโทษะแย่งมา
แล้วก็พังมือสติหลุดไปก็ก่อเหตุขึ้นมา
แต่น้องชายเชื่อว่าน่าจะเป็นการเตรียมการมาอย่างดี
เพราะว่าดูจากภาพการก็คือ

แล้วก็เรื่องของบัตรเครดิตของคุณเชอรี่
แล้วก็มีการไปรูดซื้อสินค้าแบรนด์เนม
แล้วก็ห่อไปฝั่งกัมพูชา
ก็เพื่อที่จะไปแปลเป็นทรัพย์สินในระหว่างที่มีการเล่นการพนันอยู่ที่บ่อน
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของน้องชายของคุณเชอรี่นะ
ทีนี้น้องชายของคุณเชอรี่บอกด้วยนะคะว่า

ที่สามารถจับกลุ่มนายโก้เป็นฆาตกรได้
คนในชุมชนริมคลองลาดพร้าวบางบัวก็ดีใจไม่แพ้กันนะคะ
แล้วก็เตรียมไปดูไนโก้ที่จะทำแผนด้วย

ได้มีการเลื่อนการทำแผนทำให้ไม่ตรงกับที่
ระหว่างที่ชาวบ้านเข้าไปมุงดู
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ไนโก้หลบหนีไปฝั่งกัมพูชา
ชาวชุมชนริมคลองลาดพร้าวบางบัวเนี่ยเขาก็

เรียกร้องบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งทำคดีนี้

แล้วก็จับกลุ่มตัวนายโก้ให้ได้เนี่ยนะคะ
สาเหตุคุณผู้ชมถามว่าทำไม
คนชุมชนริมคลองลาดพร้าวบางบัวถึงรักไฮโซเชอรี่มาก
เพราะว่าคนในชุมชนริมคลองลาดพร้าวบางบัวเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัย
แต่ว่าได้ไฮโซเชอรี่ไปช่วย
ทำให้ชาวบ้านกลับมามีที่อยู่อาศัยอีกครั้ง

โอ้โหแค่ขออนุญาตนะคุณผู้ชมคล้ายแบบสลามริมคลองแหละ

แต่ภาพสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ริมน้ำเนี่ย

ที่ดูมีระเบียบเรียบร้อย ห้องแถวที่มันไม่เรียบร้อย
ในการที่จะแบ่งเบาภาระของชาวชุมชนนะ
แล้วครอบครัวบอกว่าจะทำต่อให้เสร็จตามความฝันที่เชอรี่นั้นตั้งใจเอาไว้

ทำต่อให้ชาวชุมชนเขาได้อยู่กันแบบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ก็จะเป็นภาพทางด้านหลังที่น้องชายให้สัมภาษณ์อยู่